จากผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งที่ต้องต่อสู้เพื่อคนได้หลายชีวิตในครอบครัว
หลังจากที่สามีประสบอุบัติเหตุเพียงเพราะข้าวมันไก่กล่องเดียว
ทำให้ชีวิตครอบครัวของคุณป้าอรพินจากที่เคยมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้า
เปื้อนไปด้วยคราบน้ำตาและความเศร้า
และวันนี้นะครับเป็นโอกาสครั้งเดียวที่เขาจะสามารถกู้วิกฤตได้หรือไม่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ถ้าตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับเงินทุนสูงสุดไปต่อชีวิตถึงหนึ่งล้านบาท

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง ฟุตบอลก่อนครับ
คำถามในข้อแรกที่เราจะเฉลยนี้นะครับมีอยู่ว่า
ภาพใดคือตราสัญลักษณ์ของฟุตบอลทีมชาติไทย

และน้องเต๋าเลือกตอบตัวเลือกที่สองคือภาพที่สอง
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ภาพที่สองซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

รับเงินต่อชีวิต หนึ่งพัน บาท
ยังยังไม่หมดเท่านั้นครับ

สำหรับคำถามที่ผมจะเลือกเฉลยในข้อต่อไปนี้นะครับ
ขอเลือกเฉลยในเรื่องภาษาไทยครับ
และสำหรับในเรื่องภาษาไทยนี้นะครับ

ภาษาไทยคำใดสะกดผิด
ตามหลักพจนานุกรม

ซึ่งน้องตูมตามเลือกตอบตัวเลือกที่๓

ถูก

ถูก

เฉลยข้อที่ถูกต้องนั้นก็คือคำว่า

เพราะว่ากระทะต้องมีรอเรือนะครับ

เพราะว่าถึงข้อนี้เราจะไม่ถูก
แต่ยังมีให้ลุ้นเหลืออีกสองข้อด้วยกัน
แล้วเรื่องที่ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนี้นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องเพลงครับ

คุณป้าอรพินเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งก็คือ

ถูกถูกถูกถูกถูกถูก

คนจนผู้ยิ่งใหญ่ครับ

เพราะลุงวัดก็เป็นแฟนเพลงของคาราบาล

ในตอนนี้ถึงครอบครัวของคุณป้าอรพิน
จะยังไม่ได้เงินแสน
ก็มารอลุ้นกันต่อกับคำถามข้อนี้ครับว่า
จะได้เงินหมื่นกลับไปต่อชีวิตกันหรือเปล่านะครับ
สำหรับคำถามที่มีอยู่ว่า
เสาไฟฟ้าหน้าบ้านของลุงวัด
มีเลขกำกับอยู่คือเลขอะไร

ลุงวัดเลือกตอบตัวเลือกที่สอง
นั่นก็คือเลข

ถูก

คำตอบนี้ เลขเจ็ดสิบสี่จะถูกหรือไม่

เพราะคำตอบนะครับที่ถูกต้องเลขที่กำกับอยู่บนเสาไฟฟ้านี้นะครับก็คือ เจ็ดสิบห้า ครับ
เรามาสรุปยอดกันก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับครอบครัวของคุณป้าอรพินนะครับสามารถรับทุนไปต่อชีวิตเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทครับ
ป้าจ๋า ถือว่าการใช้โอกาสบนเวทีครั้งนี้เราทำกันเต็มที่ ถือว่าวันนี้เราไม่ได้มากับดวงนะครับมันยังไม่ใช่โชคของเรา
แต่ผมเชื่อมั่นครับว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านถ้าใครนะครับที่พอที่จะช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวของคุณป้าอรพินผมว่าคนไทยไม่ทิ้งกันแน่นอน
ยังไงนะครับถ้าเผื่อว่ามีโอกาสที่ผ่านไปแวะเวียนก็เยี่ยมเยี่ยนกันหรือไม่ก็ซื้อข้าวซื้อของไปฝากเด็กสองคนนี้ได้นะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ถึงแม้ว่าจะได้เงินทุนไปต่อชีวิตเพียง หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะครับก็ทางรายการของเราก็มีค่าเดินทางให้แล้วก็มีค่ารถค่าที่พักให้นะครับถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจจากทางรายการเราเล็กๆน้อยๆนะครับป้าจ๋าแต่ทั้งนี้และทั้งนั้น ผมเชื่อมั่นครับว่าวันนี้ป้าอาจจะไม่ได้เงินทุนไปต่อชีวิต แต่ เด็กทั้งสองคนนี้จะเป็นอนาคตและจะเป็นความหวังของ
ได้ในวันข้างหน้าเพราะผมเชื่อมั่นเหลือเกินครับว่าเด็กสองคนนี้เป็นเด็กที่ดีและกตัญญูรู้คุณ ขอให้เจริญนะลูกนะอย่าทิ้งคุณพ่อและคุณแม่นะลูกการที่เรากตัญญูต่อผู้ใหญ่และผู้ที่มีพระคุณต่อเราเจริญทุกคน ขออวยพรให้ครอบครัวของคุณป้าอรพินประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับให้คุณพระคุ้มครองนะครับให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตหาทางออก
เพราะว่าทำงานกว่าจะได้หนึ่งพันนี่ก็ตั้งห้าวัน
พวกเราก็จะสู้ต่อไปค่ะเพื่อหลานเพื่อน้อง
เพื่อความสุขของทุกคนในบ้านค่ะ